ดูเหตุการณ์ไฟไหม้หน่อยค่ะคุณ ผู้ชมไฟไหม้เมื่อคืนเลยตอนประมาณตีสองที่ผ่านมาเป็นอาคารเรียนของโรงเรียนนะคะแล้วไฟมันลาม เพราะอาคารเรียนนะคุณเป็นอาคารไม้มันลามไปติดอาคารข้างเคียงมูลค่าความเสียหายเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าล้านนะคะดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาตอนตีสองหน่อยค่ะครับครับ
เห็นไหมคุณไฟที่มันลุกไหม้แล้วดูสิสะเก็ดไฟต่างมันร่วงลงมานี่คืออาคารไม้ด้วยค่ะ
แล้วก็รู้เลยว่าเป็นห้องเรียนนะเพราะเมื่อกี้มีบอร์ดอะไรต่างอยู่ในห้องนะฮะ
ค่ะ โรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนระดับอนุบาลแล้วก็ประถมนะคะ โรงเรียนวัดเจดีทองอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก แล้วมันเกิดตอนตีสอง
เด็กไม่ได้มาเรียนแน่แหละแต่ข้าวของข้างในมันเสียหายทั้งหมดเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยนะเอารถน้ำของอบตท่าช้างเอารถน้ำจากพื้นที่ใกล้เคียงมากันเป็นสิบคันค่ะ
ฉีดน้ำเพื่อไม่ให้ไฟเนี่ยมันลามไปที่อาคารข้างๆก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันแล้วหลังจากนั้นก็ไปตรวจสอบดูของที่อยู่ในอาคารอุปกรณ์การเรียนต่างๆเนี่ยเสียหายหมดเลยนะคะ
เบื้องต้นประเมินมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าห้าล้านค่ะ ส่วนเมื่อเช้าค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าเหลือเป็นโครงสร้างอาคารเหลือเป็นซากแบบนี้ ซึ่งทางครูกลุ่มจิตอาสานะคะ ก็เข้าไปตรวจสอบแล้วก็เอาเชือกเนี่ยมากั้นโดยรอบอาคาร อาคาครับ รนี้ค่ะคุณผู้ชมข้างล่างเนี่ยมันเป็นปูนแหละข้างบนมันเป็นไม้อายุนี่ก็ห้าสิบกว่าปีแล้วข้างบนมันไม่
ลืออะไรข้างล่างมันเสียหาย พวกเอกสารเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์การเรียน ดนอุปกรณ์ดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยนะคะโดนไฟเผาหมดเลยแล้วไฟเนี่ยที่แรกอะเจ้าหน้าที่เขามาฉีดเพื่อไม่ให้มันลามไปอาคารข้างๆใช่ไหมแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ลามไปอาคารหลังใหม่ที่อยู่ข้างๆนะคะห้องเก็บเอกสารที่อยู่ติดกับอาคารทีครับ่เป็นไม้ที่โดนไฟไหม้เนี่ยก็เสียหายค่ะ ซึ่งทางด้านผอ.ครับ โรงเรียน
ชัย พันงามนะคะ บอกว่าอาคารนี้มันเป็นอาคารไม้เก่าไม่ได้ใช้งานแล้ว ก็เลยใช้เป็นที่เก็บของเด็กๆเนี่ยคือมี สิบหก คน แล้วเรียนอยู่ที่อาคารปูนข้างๆที่สร้างขึ้นมาใหม่ คือไม่ได้ใช้อาคารนี้ในการเรียนการ สอนนะคะ ใช่ แล้วก็คาดว่าน่าจะเปิดตามปกติได้ในวันจันทร์ ลอง ใครับอ๋ออาคารนี้ไว้เก็บของทั้งหมด ครับ เพราะอาคารเรียนไม่ได้รับผลกระทบเนาะ ช่ค่ะ ลองฟังผอ.นะคะ ประกาศหยุดเรียนไป อาคารสองชั้นนะครับเป็นอาคารที่
ได้ทำการเรียนการสอนนะครับ ก็ ไม่ได้ใช้งานนะครับ วันนี้ก็ได้ประกาศประกาศหยุดเรียนไปครับ เนื่องจากตัดกระแสไฟฟ้านะครับ คาดว่าน่าจะเปิดเรียนได้ตามปกติในในวันจันทร์ วันนี้หยุดเรียนก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องมีการประกาศแล้วก็ตัดกระแสไฟฟ้า เคลียร์พื้นที่ต่างๆก่อน ส่วนวันจันทร์เดี๋ยวเปิดการเรียนการสอนตามปกติ สาเหตุมันมาจากอะไรล่ะ เกิดขึ้นตอนตีสองเดี๋ยว
ต้องรอตรวจสอบอีกทีนึงนะคุณผู้ชมแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยตอนประมาณหัวค่ำฝนมันก็ตกตกตกตกมาตลอดเลยไม่รู้ว่าเอ๊ะอะไรกันแน่ที่เป็นเหตุปัจจัยในการเกิดไฟไหม้เดี๋ยวต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบต่อไปด้วยนะคะ